เข้มข้นกันต่อกับคดีบังหมัดครับตำรวจคุมตัวบังหมัดผู้ต้องหาที่
ข่มขืนฆ่าน้องนิน่าอายุสิบห้าปีที่สงขลาที่เป็นข่าวใหญ่นี่แหละฮะ
ไปชี้จุดว่าตรงไหนบังหมัดที่บังหมัดขับรถชนมอเตอร์ไซค์ของน้องนิน่าเนี่ยตรงไหนนะฮะ
ไปชี้กันเมื่อวานคือตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยต้องมีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดเลยนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะว่าเครียดนะฮะ
แล้วก็บอกว่าถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ยเขาจะไม่ทำเช่นนี้ขอชดใช้กรรมในคุกครับ
คุณผู้ชมครับจริงแล้วที่นายประถมเอียดขาวหรือบังหมัดก่อเหตุมันอยู่ในท้องที่ของสภ.บางกล่ำ
แต่ต้องเอาไปควบคุมตัวที่สภคลองหอยโข่งชั่วคราวครับคืออย่างนี้เพื่อป้องกันความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้น
เพราะตอนนี้ญาติของน้องนิน่ากับชาวบ้านยังโกรธแค้นหนักมากเดี๋ยวอาจจะมารวมตัวที่โรงพักกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งได้หรือเปล่าตำรวจเขากลัว
ตลอดทั้งคืนครับเนี่ยฮะหลังจากไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพมาเจ้าหน้าที่ต้องดูแลใกล้ชิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะว่าบังหมัดมีอาการเครียดไม่นอนเลย นะฮะเกรงว่าจะคิดสั้น
จะไปถ่ายภาพเพื่อประกอบสำนวนคดีอีกครั้งในจุดที่ คือไอ้วันที่ทำแผนประกอบคำรับสาร
สารภาพทำไม่ทันทำไม่ได้คนมันเยอะอะนะฮะก็คือจุดที่บังหมัดเนี่ย
จอดรถเก๋งนะฮะแล้วก็จุดที่ชนน้องนิน่า อีกหนึ่งจุดครับ
คือจุดที่รถของน้องนิน่าถูกชนและถลายลงไปในร่องน้ำนะกลางถนนนี่แหละ
ซึ่งค่อนข้างจะชันพอสมควรคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ หลังจากชี้จุดเสร็จแล้วครับ
คุณผู้ชมครับตำรวจคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สพบังกล่ำ
ซึ่งบังหมัดก็ตอบคำถามสื่อมวลชนสั้น บอกว่าเขารู้สึกผิดฮะ
แล้วก็บอกแบบนี้ด้วยนะผมไม่แน่ใจว่าเขารู้สึกยังไง
เขาบอกว่าฝากถึงผู้หญิงที่ต้องไปไหนมาไหนคนเดียวตอนกลางคืน
ให้ระมัดระวังอย่าไปไหนมาไหนคนเดียวเพราะมันอันตราย

อย่าไปคนเดียวนะ เดินทางหลายๆคนจะเราปลอดภัยไว้ใช่ไหม ตอนผีทำมันน้องก็ทะเลาะอยู่นะ ครับ ครับ ผม เกิดอารมณ์ชั่ววูบครับผมก็ตัวผมผิดไปแล้วครับ บังหมัดบังหมัดครับไอ้นี่สำนึกผิดกับสิ่งที่นั่นไหมสำนึกผิดไหม ยอมยอมรับโทษที่ก่อไหม ถ้าเกิดว่าย้อนหลังไปเนี่ยคืนนั้นจะทำไหม ไม่ทำได้ไหมครับไอ้นี่ยอมรับผิดทุก คนเลย ครับ ไม่ทำครับ ครับครับ

แล้วก็ระหว่างจะเอาตัวไปคุมขัง

จิตใจผมว่าคนบันเนียนไหวไม่ได้ไหวมากก็ได้หลอกโลกทำคนอื่นลาว มันไม่มีจิตสำนึก คุณผู้ชมครับส่วนจุดที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่มาตัดย่าที่ร่องกลางถนนตรงจุดที่น้องนิน่าเสียชีวิตเนี่ย
กิโลตัดเตียนโล่งเลยครับแบบนี้เลยฮะ
เขาบอกว่าเพื่อให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นในการขับรถเนี่ย

แม่ค้าขายโรตีสายไหมริมถนนนะครับ

ขอบคุณเจ้าหน้าที่เลยที่มาตัดย่าถางย่า
ให้ดูสะอาดตาดีกว่าที่ผ่านมาเยอะ
ยอมรับว่าช่วงกลางคืนเส้นนี้เปลี่ยวครับ
ไม่มีไฟส่องสว่างซึ่งหากเป็นไปได้เนี่ย
ก็อยากให้ติดไฟเพิ่มมากขึ้น

แต่ว่าเรื่องของกฎเรื่องเกณฑ์
การพิจารณาว่าจะติดไฟส่องสว่างตรงไหนจะไปติด

มันก็เป็นระเบียบของแขวงทางหลวงสงขลาเขา

ถนนเส้นทางปกติที่ไม่มีบ้านคน

เพราะกฎหมายไม่ได้กำหนดให้ติดตั้งไฟ

มันเป็นทางตรงทางยาวนะฮะ สี่ถึงห้า กิโลเมตร
ก็เลยไม่ได้มีการติดตั้งไฟอะก๊อฟ
ทีนี้ในโลกออนไลน์ก็ต้องยอมรับ

ว่าสาเหตุที่น้องนิน่าไปโดนผู้ต้องหาทำแบบนี้

ทั้งที่น้องเองก็แต่งกายมิดชิดนะ
ไม่ได้แต่งกายแบบล่อตาล่อใจอะไรเลย
เตะตาคนร้ายได้ยังไง
แต่ว่าก็ยังเป็นเป้าแล้วก็ถูกกระทำได้ขนาดนี้เนี่ย
ว่าจริงแล้วน้องเองก็สวมเสื้อแบบมิด
ชิดมากนะกางเกงขายาวเสื้อก็มีฮูตคลุมอย่างดี
นะฮะอยากจะให้คนที่ชอบโทษเหยื่อเวลาที่แบบว่า
เวลามีคดีข่มขืนชอบแบบก็ไปแต่งตัวแบบ

คือหยุดหยุดคิดอย่างนั้น
เพราะน้องนิน่าผู้เสียชีวิตแต่งกายค่อนข้างจะมิดชิดรัดกลุ่มมาก
ไม่ได้โป๊ไม่ได้เปลือยใดเลย

ต่อให้เหยื่อใส่สี่ซ้าห้าชั้นคนร้าย
ถ้ามันจ้องจะทำมันก็ทำอยู่ดี
ประเด็นมันอยู่ที่ความยับยั้งชั่งใจของคนที่ก่อเหตุมากกว่า
และกรณีนี้บังหมัดดันบอกว่า
อย่าไปไหนมาไหนคนเดียวมันเป็นอย่างนั้นไปซะอีก
มันไม่เกี่ยวเนี่ยเขาแต่งตัวมิดชิดขนาดเนี้ย

คุณคิดจะทำก็ทำอยู่ดีนะว่าอย่างนั้นนะฮะ
ครองสายขาวอำเภอกงหลาจังหวัดพัทธลุง
ซึ่งบังหมัดเองกลับไปอยู่ที่บ้านหลังก่อเหตุนะ

พอส่งเสียงเรียกนะสักพักหนึ่งภรรยาของบังหมัดก็
ก็ร้องนะให้เปิดประตูบ้านให้ออกมาแล้วก็บอกว่าไม่ยอมที่จะ
ไม่ยอมเปิดประตูบ้านเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าจะถูกญาติของผู้ตายไปทำร้าย
หมายถึงว่านักข่าวเราเนี่ยพยายามร้องไปขอร้องให้ภรรยาของบังหมัดเปิดบ้านให้หน่อย
แต่ภรรยาเนี่ยไม่อยากจะเปิดเพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นจะเข้าไปทำร้ายเธอนะฮะแล้วก็
เล่าให้ฟังคุยกับนักข่าวเราทั้งน้ำตาเลยบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะสามีกลับมา
ที่บ้านนะฮะทำทุกอย่างปกติเลยกลับมาซักผ้าเอาอาหารไปให้แม่ซึ่งเป็นแม่
บังหมัดเองก็ป่วยด้วยเป็นโรคอัลไซเมอร์อยู่แล้วสักพักหนึ่งคุณผู้ชมตำรวจบุก
เข้ามาที่บ้านนะฮะควบคุมตัวสามีไปเธอตกใจมากเลยพยายามถามตำรวจว่าสามีไปทำ
อะไรผิดมามาจับทำไมแต่ตำรวจก็ไม่ยอมบอกบอกว่าไปโรงพักเดี๋ยวไปคุยกันที่โรงพัก
เธอก็ตกใจจนกระทั่งตามไปแล้วมารู้ความจริงว่าอ้าว สามีฉันกลายเป็นฆาตกรข่มขืน
เด็กเหรอนี่เธอก็ช็อกมากเลยทำอะไรไม่ถูกไม่อยากเชื่อว่าสามีที่อยู่กินกันมา
ปีจะทำเรื่องแบบนี้เพราะอยู่ที่บ้านทำทุกอย่างดีปกติหมดที่ผ่านมาสามีไม่เคย
มีเรื่องชู้สาวไม่เคยไปก่อเหตุอนาจารย์ใครทั้งนั้นคดีเมื่อปีสี่ห้าเนี่ยที่บอกว่าโดนคดีอนาจารย์ไปเนี่ย
สามีถูกฟ้องเรื่องของข้อหาอาณาจารย์เด็กแต่เธอบอกว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยอันนี้ภรรยาบอกนะ ค่ะ
เด็กสมยอมสามีเธอมากกว่า แต่พ่อแม่ของเด็กไม่ยอมจะเอาลูกสาวมาเป็นเมียน้อยก็เลยมีการฟ้องร้อง
กันแบบนี้นะฮะที่ผ่านมาสามีเป็นคนขยันทำมาหากินนานนานจะกลับมาบ้านทีแต่ก็เป็นคนรัก
ครอบครัว เธอกับบังหมัดอยู่กันมา ยี่สิบเก้า ปีมีลูกกัน สาม คน บังหมัดจะสอนลูกเสมอว่าให้เป็นคนดีนะลูก
ให้เป็นคนดีอย่างนั้นอย่างนี้นะบังหมัดเนี่ยเป็นคนรักลูกมากเลยทำมาหากินก็ส่งเสียง
ดูลูกมาทั้งสามคนจนทำงานได้ดิบได้ดีสุดท้ายก็ไม่คิดว่าสามีจะมาก่อเหตุแบบนี้
แล้วก็มันก็ไม่น่าให้อภัยเธอว่าอย่างนั้นสุดท้ายเธอบอกว่าอยากจะเข้าไปกราบขอขมาพ่อแม่
และครอบครัวของนิน่ากับสิ่งที่สามีได้ทำลงไปแต่ขอเวลาทำใจอีกสักระยะหนึ่งแล้วจะเข้าไป

ว่าลูกไม่ต้องกินมากนะคืออย่างที่มันเคยนั้น คือมันเป็นเอชุดวิจัยบางที
ร่มโชว์ก้องป้า คือป้าไม่ได้ตั้งใจทำไปนั่นพอลูก
คือปานเป็นคนดีมาล้นแต่ในเมื่อว่าไม่มีผัวก็นะ ฉันเป็นหัวหน้าครอบครัวเต้นค่ะคือ คือต้องให้กำลังใจโหลค่ะ คือหน้าว่าโมงนี่เนาะเล่นกันตรงๆโมกาตติค่ะ
ค่ะซึ่งพอทำไปแล้วตามมานะทุกวันนี้ก็มีสติขึ้นมา
เขาก็นึกทุกข์ใจไหมเขาก็ทุกข์ใจแล้วเขาก็คิดได้แล้ว
บอกตรงๆค่ะคือเสียใจจริงๆอยากไปเยียวยาด้วยนะ

เพราะว่าปีกับความพร้อมในครอบครัวมันไม่มีอยู่ที่เนาะอยากขอ
อยากว่าอีไปก็กลับมาหาคนแล้วนะ

นอกจากมันกระทบกับครอบครัวของผู้ตายแล้ว
แน่นอนคุณผู้ชมมันปฏิเสธไม่ได้

กันเนื่องจากว่าคนอยู่ข้าง
ก็ต้องโดนสังคม ชาวบงชาวบ้าน
เพราะบังหมัดก็เป็นคนทำมาหากินแล้วก็เลี้ยงทั้งครอบครัวเหมือนกัน